แต่จริงก็ได้หมดทั้งสดทั้งใหม่ทั้งให้เยอะ

ผมถามแค่นี้คุณเป็นใครคุณมานั่งในรายการนี้

คุณชื่ออะไรคุณชื่อลาเป็นน้องคุณม้าเหรอ

เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็แค่เปลี่ยนผมอะไรอย่างนี้

พี่ม้าไม่เคยแสกข้างมานาน
เขาถามถึงคุณทุกวันว่าคุณไปทำไมที่เกาหลีอะไรอย่างนี้

โทษนะพี่นะ มีเส้นหนึ่งไม่เข้าที่ ไปเที่ยว
หมายถึงอะไรฮะรอยผ่าหรืออะไรครับ

อยากจะมีไม้กลองเหลือเกินตึงอยู่กับหนังกลอง

เอาพี่ม้าเนี่ย ตรงอะ ไม่ คุ้มคือตั้งแต่ทำมาเนี่ยหนูไม่เคยเห็น

พลาดเลย จริงทำแล้วดีที่ต้องทำ

แล้วมาปรึกษา จุกจุกจิกจิกเนี่ยรู้หมดจะไทยจะเกาหลี ไปกี่วันหายไปกี่วันไหนเล่ามา สิบสี่วันนะคะท่านผู้ชม นะฮะ สิบสี่ สิบสี่วัน
ตอนนี้คุณออนภากลับมาแล้วคนนี้คือตัวจริงนะคะ นะครับ

ไม่ไปแล้วโอ้โหคิดถึงบ้านมากเลย เออตั้งสองทริปน่ะ แต่ เรียกพี่เรียกพี่ ต้องเรียกน้องเรียก
บอลวินกิฟซันนะครับกับเป็นชาวสุพรรณบุรีนะฮะ
กับลูกสาวนะฮะนางสาวเอริกาจัสมินบอวินเนี่ยนะฮะ
ซึ่งทั้งสองแม่ลูกนะครับเคยมีชีวิตที่ยากลำบาก
ในเกาะคาไวอยู่ที่รัฐฮาไวน์
แต่หลังจากนั้นที่สามีของคุณประคอง
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะครับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน
จู่แม่ลูกคู่นี้กลับกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน

หลังจากได้รับมรดกจากคุณแม่ของสามี
สามีตายแล้ว สามีตายแล้ว สามีตายแล้ว
ก็จะอยู่กับคุณแม่ของเขาของแม่สามีถูกไหมฮ

เงินก็ต้องตกมาเป็นของสะพ้ายกับลูก
เพราะเขาไม่มี ทายาทคนอื่นอีกแล้ว ต่อไป ถูกต้องนะครับ
คือเมื่อสายวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงาน
จำนวนหนึ่งแสนบาทไปบริจาคให้นะครับ
โดยคุณประคองนะฮะได้มีการเปิดใจนะครับหลังจากที่ตกเป็นข่าวกลายเป็นคนดังในช่วงข้ามคืน
ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมามีเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตา
รวมถึงญาติญาติโทรศัพท์ไปหา

แสนนึงบ้างแสนห้าหมื่นบาทบ้าง
ตัวเองก็ต้องปฏิเสธไปนะครับแล้วก็ต้องปิดโทรศัพท์มือถือชั่วคราว

แต่ยังไงนะฮะก็จะต้องเดินทางไปทำบุญตามวัดต่าง
นะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรี
เพื่ออุทิศส่วนบุญสุขุศลนะครับให้กับปู่ย่าตายายรวมถึงสามีของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนที่มีชีวิตอยู่นั้นเธอบอกว่าเธอความเป็นอยู่แร้นแค้น
ก็ไม่สามารถที่จะดูแลสามีได้อย่างเต็มที่นะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคือยังไงก็ตามแต่เขาก็ยังทำบุญ

หลังจากนั้นนะครับคุณประคองก็ได้มีการกล่าวนะครับว่า
ต่อจากนี้ไปเนี่ยตัวเองก็จะใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ

ตอนที่อยู่อเมริกานะครับตัวเองก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ
แล้วก็คอยดูแลคนไทยที่ระบาดอยู่ที่นั่น
และตอนนี้นะครับตัวเองก็ยังเป็นแม่บุญธรรมนะครับ

เพราะตอนนี้คุณแมงปอชนทิชาเนี่ยคลอดลูกได้ห้าเดือน

เขาไปรู้จักกันเพราะว่าเวลาที่ทางคุณประคองเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยนะฮะ
ก็จะติดต่อผ่านกับทางคุณนพพรนพพรพนมนพพร

แล้วทีนี้เนี่ยคุณพนมพรก็จะพาไปรู้จักกับทางคุณแมงปอ
ก็เลยมีการสนิทสนมกันจนกระทั่งรับเป็นแม่บุญธรรม
อืม เออ อืมเป็นแม่บุญธรรมให้กับคุณแมงปอนะ นะ
อ้าวก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ดูพี่ตูนนะคะทุกผู้ชมค่ะตอนนี้ถึงลำปางแล้วค่ะ
ออกวิ่งในวันที่ สี่สิบแปด นะคะ
เซตแรกออกจากบ้านแม่เชียงรายวิทยาอำเภอแม่พริก
อยู่ที่บ้านแล้วก็ไปสิ้นสุดที่บ้านลุงวิทย์
ชาวบ้านก็รอต้อนรับตลอดตลอดทางเลยค่ะ
วันนี้ท่านผู้ชมคะที่คนที่ตามก้าวไลฟ์เนี่ย
ลุกขึ้นมาดูตีสามพี่ตูนวิ่งแล้ว
แสดงว่าต้องลุกขึ้นมาตีหนึ่งเตรียมตัว
ก็ออกวิ่งกันไปเลยระยะทาง

ตลอดสองข้างทางประชาชนมารอต้อนรับให้
กำลังใจร่วมบริจาคเงินทั้งเยอะแยะไปหมดเลย
ที่เห็นเมื่อกี้นี่เป็นคุณคุณแม่คุณตูนนะครับ
สองทางมีชนมารอแล้วก็ร่วมบริจาคเงินนี้นะฮะ
นักร้องมาร่วมวิ่งในหลายคนเลยนะฮะในทั้งสามเซต

นักร้องที่ดูอยู่ตั้งแต่ตีสามด้วยกัน

ดีเจโนสทีเจสเซตเตอร์

ไปจริงไปจัง ไปแล้วก็วิ่งเอ็นดูเขาก็วิ่งตามวิ่งตาม

เป๊กเปรมนัดนี่เพิ่งแต่งงานไม่ใช่เหรอ?
ใช่ ทำไมมีแรงอะ นั่นไงนักร้องมาเซอร์ปาล์มอินส จะบวชเหรอนี่นะเนี่ย ยังฟิตอยู่ จะบวชแล้วนะ
จะแบบรอเนี่ยอีกฝั่งนึงก็จอดรถแล้วก็วิ่งมา

ส่วนผู้สื่อข่าวบอกว่าระหว่างที่เซตที่สองเนี่ยนะคะเซตที่สองเซตที่สามเนี่ยเป็นเวลาพัก
คุณตูนก็ไปมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียนห้วยแก้ววิทยาจำนวนสามทุน
ทุนละหนึ่งหมื่นบาท และมอบเงินสนับสนุนโรงเรียนให้อีก ห้าหมื่น บาท

อันที่เป็นจากนั้นก็ไปวิ่งเซตที่สาม
ใครมาร่วมรู้ไหมปออนบ ปออนบเอเอไวเนี่ยแล้วก็ดิวเดอะสตาร์เก้าจากนั้นก็เซตสุดท้ายเซตที่สี่ก็จะมีอู๋ยศธรวงเดอะเยอร์นัทศักดาธรพ่อกล้ามน้
ของพี่ก็ไปนะฮะต้นวังธงชัยอ๋อนี่เขาคู่กันมาดามมดเกรทวรินทร์และหนูแม่มหนูแม่มฟิต ปัง โอ้พี่ไปหลาย ทีแล้วหนูแม่ม นี่ครั้งที่สองแล้วนางวิ่งยาวนางวิ่งทุกเซตหนูแหม่มเราเนาะ อ่าไปวิ่งครับ
แต่คราวนี้เป็นเซตที่สี่เพราะว่าเดินทางใช้เวลาเดินทางช่วงเช้า
แล้วเมื่อวานนี้วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยคู่รักต่างวัยอย่างเวียกับเบลล่าก็ไปค่ะ
น่ารักควงคู่เออเปิดตัวจริงจัง
คนดังที่แบบไปแล้วคนก็แบบชื่นชอบอะน่ารัก
พูดจาดีก็เป็นแหมชื่นชม

คนปลื้มมากเนี่ยเบลล่าเบลล่า

คือลบสี่ของเกาหลีกับลบสี่ญี่ปุ่นทำไมเกาหลีมันหนาวกว่า

เข้าใจคำนี้ไหมอ่ามันก็มี เกาหลีเป็นคาบสมุทร

มันถึงได้เจ็บปวดมากใช่ เขาบอกว่าลมมันบาดเนื้อ

ก็คือถึงแม้จะใส่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ

ที่เราเตรียมไปเป็นขนเป็ดขนหงขนหมาแล้วไม่อยู่เลย

เพราะว่าประเทศไทยก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว
ต้องใช้คำ นี้เนาะ มาเป็นระยะหนึ่งแล้ว แต่ความ รู้สึกว่ามันหนาวเนี่ยหนาวไหม ทำเสียง เสียง กระเซา
นี่ยังไม่แทบจะไม่รู้สึกกันเลยทีเดียว
แต่วันที่สิบแปดธันวาคมนี้ค่ะคุณค่ะ
มีรายงานมาว่านะคะสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครเริ่มหนาวเย็นลง
โดยอุณหภูมิลดลงต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส
วาคมนะคะอุณหภูมิเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสที่จะลดลงต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ
ซึ่งส่วนวันพุธก็อาจจะแตะไปที่ สิบเจ็ด องศาคือลงไปทีละหนึ่งองศาหนึ่งองศา
นี่สิบเจ็ดนี่เรียกว่าแบบแต่งตัวโป๊เดินได้เลยนะสบายใจนะชื่นใจ จะโป๊ทำไมล่ะพี่มันหนาวสิ
หนาวตรงไหน พี่พี่กลับปั๊บอุ๊ยตายแล้วจะเป็นฝรั่งขึ้นมาเชีย
เกาหลีเนี่ยลบสิบสองจิตจะหลุด

ทำไมอะ เจ็ดสิบหกจะบ้าเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เซลเซียส โอ้ย ยี่สิบสี่โอ้ย ทำไมมันเจ็ด เดี๋ยวเซลเซียสเซลเซียสเท่ากับ ยี่สิบสี่
เรียน แล้วจะไปตั้งตรงไหนเนี่ยต้องไปตั้งตรงไหนเนี่ย ก็ไม่ต้องก็กด
ตรงไอ้ที่มันเป็นลูกกลมอะ อย่างไรก็ตามนะคะในต

ภูมิก็จะลดลงแล้วก็ทำให้อากาศในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ
ตลอดสัปดาห์ตั้งแต่วันที่สิบแปดไปจนถึงยี่สิบสอง
ก็ตักตวงกันเอาไว้ให้อย่างเต็มที่กันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขณะนี้กรมอุตุระบุว่ากรุงเทพมหานครอากาศจะเย็น
แล้วก็ลดลง๑๓องศาเซลเซียส
ทุกวันเลยก็อยากที่จะให้รักษาสุขภาพกันให้ดีเลยทีเดียว
แหมยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาแล้วใส่แจ็คเก็ตกันแล้ว
โอเคแล้วพี่มาวันสองวันก็ดีใจ

มาถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่า
หลายคนก็จับตามองนะครับว่าน้องคนนี้คือใครกันแน่
เป็ดพระรามสองนี่คือใครอะทำไมแบบเขียนมาบ่อยมากเลย
เขาชอบพี่ไงเขาชอบพี่

เรื่องนี้ตอนนั้นคุณ ตอนนั้นคุณม้าไม่อยู่พี่ม้าไม่อยู่นะฮะ ไม่เคยทำอะไรเลย
ทางเราก็ได้มีการพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
นำเสนอผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนางร้ายนะฮะปากเจอ
แล้วก็มีเพื่อนเป็นนักร้องแล้วก็มีไปไฮโซ
คือลักษณะเหมือนกับตามข่าวนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะฮะ
เราอ่านตามข่าวข่าวเขาส่งมาให้เราจริง
ไม่ได้โดนหรอกไม่โดนหรอกอะ โดนไปแล้ว เขาก็จะบอกว่าเอ่อ
มีคนเนี่ยไปกล่าวหาว่าเป็นคุณคณะ น้องคณะ ช่องมากสีนะครับ เป็นนักแสดง
ซึ่งตอนนี้คุณคณะเองก็เลยออกมานะฮะ เหมือนกับให้ข่าวบ้างนะครับ
นางร้ายปากเจอผมยาวช่องมากสีเนี่ยนะฮะแอบขายบริการจนโดนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยยี้
แล้วก็เชิญออกจากกลุ่มนะครับโดยรายละเอียดนะฮะในข่าวเนี่ยบอกว่า
หลังจากเซ็นสัญญากับช่องนี้นะครับงานก็ยังไม่ได้ออนแอร์
แต่มีรถหรูกระเป๋าแบรนดเนมใช้แถมไปอัพหน้ามาใหม่จนคนจำไม่ได้นะฮะ
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยสงสัยนางร้ายที่พูดถึงเป็นใครกันแน่
ก็เลยหวยไปออกที่คุณคณะริญญารัฐนะฮะซึ่งเป็นนางร้ายดาวรุ่งของช่องเจ็ดสี
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้มีการออกเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวนะครับ
เพราะว่านางบอกนางไม่ใช่นางนะฮะ คณะบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ย
อยากจะพูดถึงประเด็นที่เป็นข่าวที่ถูกพาดพิงนะครับว่าค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ
ก็พูดตรงนี้วันนี้จบเลยนะ ว่าไม่จริง ไม่ใช่เรานะครับ เราไม่ได้ทำ
ตอนแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะไม่รู้เรื่องเลยมีคนโทรบอกตอนแรกก็ตกใจก็งงนะครับ
พอได้ข่าวตอนแรกก็ช็อกนิดนึงเดี๋ยวไปฟังคุณคณะพูด
ก็พูดตรงนี้เลยนะคะวันนี้เลยจบที่วันนี้เลยนะคะว่าไม่จริงไม่ใช่เรา เราไม่ได้ทำ
คนเป็นแม่โดนถามว่าลูกขายตัวเหรอเขาจะรู้สึกยังไง
หนูก็อยากจะเคลียร์เพื่อศักดิ์ศรีของแม่หนูอยากจะออกมาพูดเพื่อแม่หนู
อักษรย่อไม่รู้เรื่องเลยพี่ผ่านมาสองสามวันหนูไม่รู้เรื่องเลยอะ
มารู้อีกทีคือตอนพี่เตยสัมภาษณ์ ตอนนั้นถึงแบบเขาเอ่ยชื่อเราแล้วอะคือถึงรู้ว่าเป็นเรา

นักข่าวถามต่อนะครับบอกว่าเรื่องรถป้ายแดงตกลงว่ายังไง

คุณคณะก็บอกว่าหนูต้องบอกก่อนว่าหนูเนี่ยมีตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว
ต้องชี้แจงว่าหนูเคยช่วยงานแฟนเก่าคือคนใกล้ตัวหนูก็จะรู้ว่าหนูกับแฟนทำงานด้วยกัน
เป็นแฟนเก่าเธอนะครับตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว
หนูเองก็เก็บหอมรอมริบมาจนปัจจุบันนี้หนูก็ผ่อนรถคันนี้เอง
พอเลิกกันไปหนูก็ผ่อนเองจนมาถึงจนทุกวันนี้

ไม่รู้เหมือนกันจริงเนี่ยนะฮะก็คุณธนาบอกว่าไม่ได้ทำอาชีพเดียวนะ

เห็นในข่าวว่าคบกับเพื่อนไฮโซเนี่ยจริงก็ไม่มีนะก็ยังงงอยู่ไฮโซจากไหน
คือข่าวนี้มันรุนแรงมากกับลูกผู้หญิงคนนึงเวลาคนที่ไม่รู้จักเรามองเราเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ก็อาจจะมองที่ไม่ดีได้นะครับแล้วก็แต่ตอนนี้เนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
นักข่าวถามบอกว่าถ้าเกิดมีคนปล่อยข่าวอย่างนี้ต่อมาจะทำยังไง
นางก็บอกว่าถ้ายังขุดไม่หยุดทั้งไม่หยุดขุดเนี่ยนะฮะคุยเรื่องแบบนี้มาอีกเนี่ยนะ
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อ่าเพราะเราไม่ได้ทำอย่างที่ข่าวออกมา ฟ้องละ
คือจริงก็ต้องบอกก่อน ข่าวเขายังไม่ได้บอกว่าเป็นใครป่ะ
นักข่าวก็ไม่ได้พูดนะ มีพูดไหมคุณแองจี้ ใช่ไหม เราเองยังไม่รู้เลย เออ

คือเอาอย่างนี้ ดีกว่า วันนั้นเนี่ยนะฮะที่ทางรายการเราได้มีการพูดถึงข่าวข่าว นี้ขึ้นมา อันนี้มันเป็น มันเป็นทางข่าวแบบ ค่ะ
ผมเชื่อว่าข่าวนี้มันเป็นกระแสเพราะมาจากรายการข่าวใส่ไข่นี่แหละ
แต่เราเนี่ยเอามาจากเว็บไซต์ เราเอามาจากเว็บไซต์
แต่มันไม่ตอนนั้นเว็บไซต์มันเหมือนแบบออกมาแล้วมันไม่มีกระแส
พอของเราเอาหยิบมาพูดปุ๊บเนี่ยมันมีกระแสทันทีไง
ถูกไหมฮะแต่ประเด็นมันคือว่าที่เราพูดถึงแล้วมีการเขียนเนี่ย
ไม่ใช่นะไปหากันใหม่
เรื่องนี้ยังไม่จบไปหากันใหม่ก็แล้วกัน
หลายคนบอกว่าก็ของของเขาจะไปสอทำไม

ยังไงครับพี่ เออ

ก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมถึงไปลงที่คณะได้
เหมือนน้องก็บอกว่าเพราะว่าเหมือนพี่ใบเตยพูดแบบอะไรอย่างนี้มั้ง

คนก็เลยต้องไปสัมภาษณ์คณะไง อืม

เพราะคุณใบเตยตอบก็อาจจะไม่ถูกอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่เราเอางี้ว่าเราก็ไม่รู้

เดี๋ยวจะกลายเป็นโกหกต้องตกนรกนะ

จะได้แบบว่าเวลาไปนี่ฉันอยู่คนเดียว

ผมเข้าไปดูในตามอินเทอร์เน็ตต่างผมก็

เรื่องของเขาจะไปสอทำไม

แต่บางทีมันด้วยมุมของเราที่ในการต้องอ่านข่าว

ไม่อ่านมันก็ไม่ได้มันคือหน้าที่อะ

ยมบาลเอาน้ำกระทะทองแดงกรอกปากนะ
อยู่กับหนุ่มก็เหมือนตกแล้วโอเค

เดี๋ยวเรื่องที่คุณแม่รู้เนาะ โอเค